เรื่องวุ่นของคุณแม่คุณเต้คุณกิจสนะคุณลุงอัดใครอีกคุณ

หลายคนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคดีคุณแตงโมแล้วครับ
คุณแม่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนดี
คุณสสเต้ก็ปลดตัวเองออกจากคดีบอกว่าโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินนะครับ
คุณทนายกิจสนะก็ถูกปลดออกจากที่ปรึกษาของทนายของภักดิ์ไทยศิวิลัย
ส่วนคุณลุงอัดก็ถูกปลดจากที่ปรึกษาคดี
คุณลุงอัดบอกแบบนี้ฮะบอกว่าน้ำหนักลดหัวไปเจ็ดกิโล
เงินก็เสียไปห้าแสน
ในการทำคดีคุณแตงโมในการที่จะช่วยเรื่องคดีนะครับ
แล้วก็นี่เป็นล่าสุดเมื่อคืนนี้สักประมาณสองทุ่มฮะ
ลุงอัดฮะนายชยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมฮะ
ไลฟ์สดผ่านช่องยูทูปโคนันเมืองไทย
บอกว่าคดีแตงโมหลังจากนี้รอเพียงสารนัดไต่สวนคำถอนฟ้องของคุณแม่พนิดา

ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมแล้ว
แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแม่พนิดาครับ
และตั้งแต่ลงมาช่วยทำคดีคุณแตงโมระยะเวลากว่า สาม เดือนนะคุณ
ผมทุ่มเททั้งกายและใจเลย
กายผมนะคุณน้ำหนักลดลงไปถึงเจ็ดกิโล
เงินทองในกระเป๋านะเงินช่วยคดีห้าแสนบาทนะฮะ
อกจากนี้ใจผมนะถูกเหยียดหยามเสียดสีต่างนานา
โดยตั้งแต่ทำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
ทำคดีมามากมายถึง ห้าพัน คดี
ไม่เคย เสีย น้ำตาเลยสักครั้ง ไม่ใช่ไป ฟ้องแบบ ลับ

เสียน้ำตาไปแล้วสองครั้งฮะ

ความเจ็บปวด ที่คุณแม่ทำกับผมเนี่ย หลายครั้งหลายคราเนี่ยนะ
เดี๋ยวลูกรัก เดี๋ยวใช้ไม่ได้
คุณแม่ไม่รู้หรอกครับว่า ผมก็เป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่

ผมเจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บ
หมดเงินไปกว่าห้าแสน ทำคดีแตงโม
แล้วต้องมาทนคุณแม่เนี่ย ไม่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ย
ผมก็เป็นลูกผู้ชายที่ที่เจ็บปวดสามเดือนกว่าเนี่ยนะครับ
น้ำหนักลดลงไปเจ็ดกิโลกรัม แล้วก็เสียน้ำตาให้แม่แตงโมเนี่ยสองครั้ง

คุณทิ้งแตงโมไปสามปีกว่าตั้งแต่แตงโมอายุสามปีกว่า

ถามว่าผมรู้ไหมว่าคุณเจรจาเรื่องเงินทอง

บางครั้งคุณอย่าเห็นแก่เงินเกินไป
วิ่งหาคุณแม่กันแล้วนักข่าว

ยังไงกับที่คุณอาชียะพูดมาแบบนี้นะครับ
พี่บุ๊คว่าคุณแม่จะโกรธไหม

อย่างนี้เมื่อวานนี้นะฮะคุณอาชียะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

กรณีที่สสเต้มงคลกิจเนี่ยประกาศถอดถอนลุงอัจฉริยะเนี่ย
ออกจากที่ปรึกษากฎหมายหัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิลัยนะครับ

บอกว่าผมก็ไม่เคยเป็นสมาชิกของพักเขานะ

ผมทำคดีแตงโมในนามชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจกรรม

ส่วนการที่สสเต้จะออกหนังสือถอดถอนตัวผม
ปลดจากที่ปรึกษาคดีแตงโมอะไรนี้นะฮะ
เหมือนกับเอาทิชชู่ทิ้งลงโถส้วม
ไม่มีผลอะไรกับผมเลย

คือจริงผมก็ทำงานร่วมกันได้นะ
แต่ต้องไม่ใช่คดีแตงโม ยังพูดคุยกันได้ ค่ะ
ขณะเดียวกันนะฮะนายอาชญะก็ยังฝากไปถึง
นางสาวสุภาพรนิปวนิษฐ์นะฮะ
ก็คืออายการดาวอายการจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
อายการผู้ดูแลสำนวนคดีคุณแตงโม
โดยนายอาชียะบอกว่าอย่าออกมาชี้นำสังคม

ให้สอบวินัยอายการดาวในวันจันทร์หน้า ยี่สิบ มิถุนายนนี้
แต่เมื่อวานอายการดาวให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันนะ
บอกว่าที่ทำไปคือให้ความรู้ด้านกฎหมาย
พลาดอีก ครับ ใช่พูดใน เชิงหลักการด้วยส่วนใหญ่นะคะ ใช่ เรื่องการถอดถอนคำฟ้องอะไรก็ว่าไปนะ อัยการดาวบอกว่าไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ไปโจมตีใครนะครับอะดูฝั่ง ค่ะ
สสเต้กันบ้างนะฮะสสเต้เนี่ยก็โพสต์เฟซบุ๊ก
เมื่อค่ำที่ผ่านมาเป็นภาพขณะเจ้าตัวนั่งอยู่บนเรือ
ฉากหลังเป็นสะพานพระรามแปดพร้อมกับระบุข้อความแบบนี้ครับ
แตงโมต้องได้รับความยุติธรรมเพื่อความสบายใจของพี่อัด
จะได้มาดูแลคดีนี้ได้อย่างเต็มที่
ตามปณิธานอันแน่วแน่ของพี่

จับคนผิดมาลงโทษจำคุกให้ได้ทุกคน
ผมทีมดูแลแม่แตงโมทีมทนายความทีมที่ปรึกษากฎหมาย
ทีมบอดี้การ์ดของพักไทยศิวิลัย

เลยเหรอคะ เพื่อไม่เป็นอุปสรรคกับพี่อัด
ว่างค่อยมาดื่มกาแฟเล่าความหลังกัน
ฝากความหวังกับคดีของน้องแตงโมด้วยครับ
มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที
เอาคุณ ดูจากสองทางแล้วเหมือนเกี่ยงกันไปแล้วนะ
เพราะว่าคุณอาชียะเมื่อกี้ก็พูดถึงคุณแม่แตงโม

เออนะฮะ เออส่วนสสเต้ก็บอกโอ้นี่ก็ถอนออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถอดใจเหรอ
ส่วนทนายเดชาเพิ่งจะโพสต์นะคุณนะ
โพสต์แบบนี้ผมรับแจ้งจากแม่แตงโมว่าแม่มีทนายความแล้ว
ไม่ใช่ทนายเดชาคือผม แล้วก็ไม่เอาอัจฉริยะเป็นที่ปรึกษา ค่ะ
จึงเรียนมาเพื่อทราบจุกรูจุกรูจุกรูนี่ทนายเดชาโพสต์

อาจจะเป็นใครก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะฮะ
ดูไม่ออกเลยว่าใครทิ้งใครไว้กลางทาง